ลูกนาคไปแล้วหัวเขียวมินิซูกันต่อค่ะ
คราวนี้มาดูหนึ่งในล้าน

เคยเห็นป่ะแบบนี้พี่เบิร์ดดอม
แล้วนี่เจอในประเทศไทย

คือหนึ่งในหนึ่งในล้านจริงค่ะหายากเลยแหละ
งูตัวนี้เนี่ยยาวประมาณสักสามสิบเซน

คือคุณแฟรงค์อดีศักดิ์ค่ะ

ข่าวนี้ก็ต้องบอกบ้านเลขที่ต้องอ่านละเอียดนะสิ
บ้านเลขที่หกสิบสองทับเก้าหมู่เจ็ดค่ะ
ที่ตำบลคลองข่ายอำเภอโพธารามราชบุรี

ผมมาตัดย่าที่บ้านป้าตรงริมรั้วนี่แหละ
อะไรเส้นยาวสีฟ้าในพงหญ้าโอ้ยสายไฟหรือเชือกอะไรเนี่ย

งูสีฟ้างูไม่ได้ตกถังสีนะแต่มันเป็นแบบนี้รู้สึกแปลกดีก็เลยถ่ายรูปเอาไว้

แฟนเอารูปไปโพสต์ถามในกลุ่มงูไทย
โทษนะคะนี่มันคืองูอะไรเหรอคะ
จนรู้ว่าอ๋อมันคืองูพันธุ์หายาก
ต่างประเทศเขาจะเรียกว่างูทิฟฟานี่บลูหรือว่า งูนางฟ้า อืม
ก็เลยรีบกลับมาจุดเดิมเลยตรงริมรั้วบ้านป้าเนี่ยนะ
ผ่านไปสี่วันอะคิดดูสิคิดว่า คิดว่าจะเจอไหมตอนแรกอะ
พี่เขาอยากเจอแต่ว่าดูไม่น่าจะเจอผ่านไปสี่วัน
มาถึงปั๊บอ้าวงูยังอยู่ที่เดิมนี่
นี่แล้วที่ไอ้เจาะรูเจาะรูอยู่ในดอมขวดน้ำ
ขวดน้ำ เจาะรูเอาไว้แล้วงูเนี่ยมันฟ้าทั้งตัวท้องเป็นสีอะไร หายใจเหรอ
สีอ่อนสีขาวตาเห็นตาไหมดอมเป็นสีอะไร
เพ่งดูดีตามันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีแบบออกทอง
ทอง โอ้โหเดี๋ยวก่อนตาทอง ท้องขาว ตัวฟ้า ใช่ตัวฟ้า
ตั้งแต่เลี้ยงไว้เนี่ยนะแค่ไม่กี่วันเนี่ยมีโชคมีลาบเลยแหละ
มีคนมาขอซื้ออุ้ยผมไม่ขายหรอกเพราะว่าผมว่าเนี่ย
ทิฟฟานี่บลูคืองูนำโชค ทีนี้เราก็เลยถามคุณนิก

งูตัวนี้จริงแล้วมันคืองูเขียวหางไหม้
ไม่ใช่งูฟ้าหางไหม้นะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่เรียกว่าทิฟฟานี่บลูเนี่ยเป็นชื่อของหนังหนังเมืองนอกเรื่องหนึ่ง

แล้วสีฟ้าที่เกิดขึ้นจริงมันไม่ได้ตกถังสี

คือเหมือนงูเผือกนั่นแหละ ลอง ฟังค่ะอ๋ออืม
ถ้าเกิดงูเขียวทั่วไปเราก็เห็นเป็นสีเขียว
แต่บังเอิญตัวนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติ
เหมือนงูเผือกงูอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่า

มันผิดปกติแล้วไม่ทำงาน
ดังนั้น ตาเราก็จะเห็นแค่สีฟ้าที่ที่มันแสดงออกมานั่นเอง หนึ่ง
ในล้านประเทศไทยเนี่ยเจอก็น้อยนะเจอแบบสี่ห้าตัวแค่นั้นเอง
แล้วพิษล่ะพิษเหมือนกับงูเขียวหางไหม้เลย
คือมีพิษต่อระบบเลือดทั้งที่ คนสมมติว่าโดนกัดมาเนี่ย อืม
ก็จะมีอาการปวดบวมในจุดที่โดนกัดนะคะ
ไม่ได้เป็นสัตว์สงวน แล้วราคาในท้องตลาดเนี่ย อ๋อ
ก็อยู่ในหลักพันบาท

ไม่ได้แพงมากแต่ก็ถ้าเกิดใครอยากไปดูลองติดต่อ
คุณแฟรงค์ดูนะคะย้ำพิกัดให้อีกครั้งหนึ่งเผื่อใครอยากได้เลขด้วยอะ
ตำบลคลองข่อยแก้ไขนะคะ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ ครับ